กลับมาในช่วงสุดท้ายของตลอดข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะนักโบราณคดีนะคะเขาขุดพบโครงกระดูกของมนุษย์ค่ะที่บริเวณพระราชวังจันทร์นะคะซึ่งคาดว่าน่าจะถูกฝังมาแล้วตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ
โครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกขุดพบครั้งนี้นะคะอยู่ที่บริเวณหน้าวัดวิหารทองภายในเขตพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โดยอยู่ลึกลงไปในดินเพียงแค่เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็ถูกขุดพบเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งโครงกระดูกนะคะยังมีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ลักษณะคล้ายนอนเสียชีวิตอยู่บนกำแพงอิฐและมีครกหินโบราณอยู่ข้างลำตัวด้วยนะคะ
นางนาตยากรณีกิจค่ะนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ที่หกสุโขทัยนะคะเปิดเผยว่า
ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องขุดโครงกระดูกขึ้นมาเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ เนื่องจากว่าหากปล่อยทิ้งไว้นะคะ โครงกระดูกก็จะผุกร่อนไปตามกาลเวลานั่นเอง
ส่วนอายุของโครงกระดูกนั้นคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์แต่จะมอบหมายให้ผู้ชำนาญการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งไปฟังเสียงดูค่ะ
แต่ว่า จะยุคสมัยไหนเนี่ยก็คงจะต้องศึกษาอีกทีนึง
แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ โครงกระดูกที่ ร่วมสมัยกับตัวโบราณสถาน
ข้อสังเกตก็คือว่าเนื่องจากว่าระดับที่เราเจอเนี่ยมันเป็นระดับพื้นใช้งานของในในสมัยในสมัยอยุธยา
เพราะฉะนั้นถ้าเขาฝังอยู่ในพื้นใช้งานเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาต้องมาทีหลังแน่นอน
นางนาตยายังบอกด้วยนะคะว่าในช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างขุดค้นหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติม
บริเวณหน้าวัดวิหารทองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมานะคะยังไม่เคยขุดค้นในบริเวณนี้มาก่อนและหลังจากนี้ก็จะมีการเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ต่อไปด้วยค่ะ สำหรับจุดจุดนี้นะครับพระราชวังจันทร์เนี่ยชาวพิษณุโลกนะรู้จักเป็นอย่างดีเป็น สถานที่โบ ค่ะ
ซึ่งที่แห่งนี้ครับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะครับ
ทรงสร้างขึ้นในระหว่างที่ครองเมืองพิศนุโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นเวลา เจ็ด ปี
และเขาสันนิษฐานนะครับว่าเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทย
มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงอายุทยาและในช่วงหนึ่ง
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชก็เคยประทับอยู่ที่นี่ด้วย
และสถานที่แห่งนี้นะครับผมเรียนให้ทราบนิดนึง
สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรงเรียนมาก่อนนะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
ตอนเด็กเนี่ยอ้อสมัยผมยังวัยรุ่นเนี่ยผมเรียนอยู่ที่นี่

อ่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนยังอยู่ไหมคะ?
ตอนนี้เขาย้ายโรงเรียนออกไปแล้วเพื่อที่จะให้จุดตรงนี้เนี่ย
ทางนักโบราณคดีเขาจะได้มาทำการศึกษาไง
แล้วก็รื้อฟื้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ใช่บูรณะใหม่นั่นเองครับ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ ที่ชาว พิศนุโลกรู้จักกันดีแหละถูกต้องครับ นี่คุณเป็น เด็กท้องถิ่นเลย
เรียนมาตรงนี้นี่โครงกระดูกที่ใช่ของคุณไหม

แต่เป็นจุดที่เคยเป็นโรงเรียนเก่ามาก่อนเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดก็คือพิษณุโลกพิทยาคมนั่นเองนะครับ
โอ้โห เริ่มเลย ดวงจันทร์เต็มดวงใหญ่มาก
ใครที่พลาดไม่ได้ชมไปเขาบอกว่าต้องรออีกหลายปีเลยทีเดียว
แต่ว่าใครที่พลาดไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรามีภาพของหลายๆจังหวัดมาให้ได้ติดตามกันครับ
ใหญ่มากค่ะคุณได้เห็นไหมวันนั้นลอยกระทง
โอ้โหชัดเจน
กลมดิ๊กเลยทีเดียวนะครับ
นี่ถ้าใครทีวีจอเล็กนี่อาจจะเห็นไม่ครบ
แต่น่าจะเต็มจอนะคะ
นี่คือความสวยงามของปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลนะครับ
เมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ก็สร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูที่แรกกันครับ
เขาสามารถมองเห็นดวงจันทร์สีเหลืองขาวสวยงามนะครับ

ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เฝ้ารอบันทึกภาพ
ก็สมหวังไปตามตามกันเลยครับ
โดยทางด้านนายสรรโปสยจินดา
รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า
ปรากฏการณ์ครั้งนี้เกิดจากการที่ดวงจันทร์เต็มดวง
ปรากฏในตำแหน่งใกล้โลกมากที่สุด
ที่ระยะห่าง สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร
และยังเป็นการโคจรเข้ามาใกล้โลกที่สุด
ในรอบ หกสิบแปด ปีอีกด้วย
แล้วคือชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เห็นใหญ่ขนาดนี้อีกแล้วก็ได้นะคะ
ใช่โดยประชาชนทั่วไปนะครับ
ก็สามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์เต็มดวงได้ด้วยตาเปล่า
หากมองไปทางทิศตะวันออกของวันนั้น นั่นเองครับ อืม เมฆเยอะดิฉันต้องสารภาพเลยว่าวันนั้นเนี่ยใน กรุงเทพไม่ค่อยเห็น จริงๆ
นั้นเมฆเยอะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตึกรามก็ค่อนข้างสูงบัง ด้วยนะคะ มากันที่บริเวณหาดริ้นอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะ บรรยากาศที่นี่โอ้คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ โดยมีนักท่องครับ

ต่างชาติไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนค่ะ
หลั่งไหลมารอชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลนะคะ

เพราะว่าสามารถมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง

และมีความสว่างมากกว่าปกตินะคะ
อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ

ยังเป็นสถานที่จัดงานฟูลมูลปาร์ตี้
ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ใครที่ไปบริเวณนั้นในช่วงนั้นเนี่ย
ก็จะอยู่ในปาร์ตี้กันต่อได้ด้วย
ซึ่งชาวต่างชาติก็นิยมมาดูพระจันทร์เต็มดวงกัน

ถือเป็นโอกาสดีของในวันนั้นนะครับ
ที่ ได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงเลยทีเดียวนะครับ ต้องแล้วแล้วก็ใหญ่ มากๆด้วย
ใช่ปิดท้ายที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนพรรษา
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็มีประชาชนครับพาบุตรหลานมารอชมปรากฏการณ์

โดยเจ้าหน้าที่จัดเตรียมกล้องโทรทัศน์ขนาดต่างนะครับ
พร้อมกับ ฟิลเตอร์กรองแสงดวงจันทร์ไว้ให้กับประชาชนได้สังเกตปรากฏการณ์ครั้งนี้
ยังเปิดโอกาสให้กับประชาชนได้ถ่ายภาพความสวยงามของดวงจันทร์
เต็มดวงขนาดใหญ่ในคืนวันเพ็ญอีกด้วยนะ
ก็สำหรับรอยกระทงในปีนี้กับปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูล
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษจริงได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงดวงใหญ่ที่สุดอีกด้วยครับ
แล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเลยนะคะ
เพราะว่า หกสิบแปด ปีเนี่ยเราจะได้เห็นกันหนึ่งครั้งนะคะ
พลาดแล้วก็น่าเสียดายนะคะแต่ว่าเราเห็นรูปภาพพระจันทร์เต็มดวง
แล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยได้ทางโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยในปัจจุบันนี้นะคะ
มีคนถ่ายไว้เยอะมากแล้วก็สวยทั้งนั้นเลย
รวมไปถึงติดตามรายการตลอดข่าวของเราแบบนี้ก็จะได้ติดตามภาพบรรยากาศด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทุกท่านที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเรานะคะ
มีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวมีแนะนำบอกว่าอากาศที่นั่นที่นี่เนี่ยเริ่มที่จะเย็นขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีแนะนำพิธีกรด้วยให้ทานข้าวเยอะ
บอกว่าช่วงนี้ผอมลงนะคุณชนะหรืออาจจะใส่ชุดดำก็ได้ก็เลยดูผอมลง

ส่วนในช่วงนี้นะครับเวลาของตลอดข่าวของเรานั้นหมดเวลาแล้ว
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

บ